ที่ไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นเลยคือแทบจะทุกที่ในประเทศไทยเขาบอกว่าต้องมี

แรงฉุดไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่นะครับที่จังหวัดอ้างทอง
เพราะว่าที่นี่ที่วัดสนามชัยคนแน่นจริง

อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะสาธุชนมากันเยอะมาขอโชคขอลาบอะเนาะ
ยิ่งช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ยิ่งมากัน
ก็มีเวลานี่แล้วไม่รู้นะว่าสุดสัปดาห์นี้หยุดยาว
จะไปกันอีกเยอะแค่ไหน เออใช่ไม่ใช่แค่ไปขอพรไปแก้บนก็เยอะ
เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมว่ารูปปั้นไอ้ไข่ที่นี่ที่วัดสนามชัยเขาอัญเชิญมานะ
อันเชิญมาที่วัดเลยนะคืออันเชิญมาจากที่ไหนรู้มามาจากใต้อะ
นครศรีเพื่อมาไว้ที่จังหวัดอ่างทองจริง
แล้วเขาร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์เขาเคยถ่ายรูปกันไงแล้วในช่วงกลางคืนเขาบอกว่าถ่ายรูปบางอย่างที่เป็นรูปปฏิหาร
ยังไง แล้วในยามค่ำคืนคนแถวนั้นเขาร่ำลือกันว่าได้เห็นหญิงสาวรายหนึ่งด้วยอุ้ยอะไรมันจะน่ากลัวขนาดนั้น
แต่เราไม่มีภาพให้ดูนะเล่าให้ฟังเฉย เอ้าแล้วช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้า
ยิ้มแก้มปริยิ้มจนปากจะฉีกถึงรูหู เพราะว่า
ก็คุณดูเอาสิคนเยอะขนาดนี้
ขายดิบขายดีหมดอะลอตเตอลงลอตเตอรี่
ร้านขายน้ำปั่นร้านขายอาหาร
ขายนู่นขายนี่ขายดีหมด

แล้วก็เป็นการช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้ากันด้วย

ใครไปเที่ยวที่ไหนก็ตามที่คนเยอะ

โดยเฉพาะวัดที่มีไอ้ไข่เนี่ยโอ้โหคนเยอะแน่นอน